คุณหนุ่มได้อีกต่อไปแล้วนะคะว่า

ทำไมเธอไม่ซักบ้างเกงยีนใส่ซ้ำอยู่ได้ ใส่ซ้ำจน
คุณอย่านะคะเพราะมีหนุ่มไทยคนนึงทั้งกางเกงยีนและเสื้อยีนของเขาที่ไม่ซักมาเป็นปี
มันไปไกลถึงระดับโลกเป็นงานศิลปะซะแล้วค่ะ
เพราะอะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

คืออยากให้คุณขวัญไปพิสูจน์กลิ่นงานศิลปะระดับโลกจังเลยอะ
ทำไมถึงได้ไปเป็นงานศิลปะระดับโลกฮะ
คุณคะดิฉันคงไม่สามารถจะไปพิสูจน์ได้แล้วแล้วคงจะไม่สามารถสัมผัสได้แล้ว
เพราะตอนนี้เขาไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่สวิสเตอร์แลนด์แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือเสื้อยีนและกางเกงยีนของผู้ชายคนนี้
และเจ้าของคนนี้เป็นคนไทย แล้วเขาเอาไปโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก นะคะ
คุณเชื่อไหมคะอันนี้คนดูสองล้านค่ะ
นี่แหละเจ้าตัวบอกแบบนี้ชุดนี้ถึงมือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ยีนที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วครับผม
และนี่คือเหตุผลล่ะครับและคำตอบที่ทำไมผมใส่มาหนึ่งปี

เฟดยีนยีนไทยไปไกลทั่วโลก
มันมีคำคำหนึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จัก
เพราะเราเองก็ไม่คุ้นเคย

ใช่ไปหาข้อมูลมาให้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เฟสยีนมันคือการปั้นเฟสการใส่ยีน
เพื่อให้เกิดร่องรอยตามธรรมชาติแบบที่คุณไม่ต้องเอาไปซัก
ไม่ต้องเอาไปทำอะไรใส่อยู่แบบนั้น
จนกลายเป็นกระทั่งว่าเขาบอกว่า
มันเกิดร่องรอยธรรมชาติจากการเสียดสี
แล้วทำให้สีย้อมของยีนหลุดออกไป

ตั้งตรงดิ่งตั้งหานแบบนี้ได้เลย
คุณบีค่ะคนที่เปิดเผยแรงบันดาลใจ

คุณชนะพัฒน์หมู่อำพานบอกว่า
แรงบันดาลใจของผมในการปั้นเฟสยีน

เห็นเขาทำยีนกันเนี่ยหลายคนบอกว่ายีนบางคนไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์
แล้วมีคนปั้นเฟสยีนระดับโลก

เป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นี้ที่สวิสเตอร์แลนด์
ก็เลยอยากจะให้ของของตัวเองไปอยู่ตรงนั้น
ปรากฏเจ้าของพิพิธภัณฑ์ทักมาจริง

ไม่ต้องใส่มาอ่านข่าวนะขอขอแค่นี้